พาคุณขวัญและคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยก็แล้วกัน
จะใช้คำว่าพระผมก็หนักใจ อืม

ห่มเหลืองคนนี้พฤติกรรมเขาแปลก

งั้นให้คุณผู้ชมและคุณขวัญดูพร้อมๆกันว่าแปลกยังไงฮะ

ได้สึกเหรอ โทรคุยเอาแล้วกันโยม พระทำงานแคลอรี่ส่งของโทรคุยเอากับเจ้าหน้าที่อะโทรคุยโทรคุย ทำงานแคลอรี่อะไร
ส่งของส่งของโทรคุยโทรคุย ให้โทรคุย แล้วจับไปรอบมันไม่สึก
ให้โทรคุยเอากับหามีแม้
แล้ววัดไหนอยู่วัดไหนละ พระอยู่ที่สวนนี่พระมีแมสอยู่แมสของจริง ก็เหมือนแบบไปรษณีย์อะไรเงี้ย คือ อ๋อนั่นมันเคอรี่ เคลอรี่มันคือ
ไอ้นี่ เป็นผู้กำกับคุณก็ต้องไปโทรคุยเอา เมื่อกี้เขาถามว่าอืมยังไงเป็นอะไร
เขาบอกว่าอะไรนะเขาตอบว่าเขาเป็นแคลอรี่ คือแคลอรี่ไขมันอย่างเงี้ยเหรอ เป็นแคลอรี่ส่งของ จริงๆ

ต้องการพูดว่าเคอรี่มั้งแต่ว่าเขาใช้คำว่าแคลอรี่ไงก็เลยงงเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเป็นหน่วยงานส่งของพัสดุหน่วย
ใหม่หรือเปล่า เขาบอกเขาบอกเป็นพระจริงด้วยนะ

แล้วมายืนเหมือนกับรับบิณฑบาต และถ้าสมมุติว่ามีคนหลงเชื่อทำบุญใส่บาตรถวายปัจจัยไป อ่าอ่า

ดิฉันว่ามีคนที่ทำอย่างนั้นไม่ทราบอะ

กับสองตอนต้นคลิปคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยเขาทักเลย
อ้าว ยังไม่สึกอีกเหรอ อ้าวก็ อ่า เออ
ก็เคยโดนจับไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมาห่มเหลืองอีกแล้ว

เหตุการณ์นี้ก็เลยคงต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบหน่อยนะครับ
เพราะว่าในเพจดังเขามีการแชร์คลิปนี้
และถ้าถอดความจากเหตุการณ์ในคลิปนี้ก่อนนะ
แสดงว่าก่อนหน้านั้นผู้ชายห่มเหลืองคนนี้

จนกระทั่งนำไปสู่การจับกลุ่มแล้วก็ ศึก
ซึ่งไม่รู้ว่าบวชพระจริงด้วยหรือเปล่าก่อนหน้านี้

ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคุณตำรวจหรือเจ้าหน้าที่

หรือถ้ามีคำชี้แจงมีความคืบหน้า

แปลกดีค่ะแต่ต้องตรวจสอบนะคะเรื่องนี้